นี้ใกล้จะเลือกตั้งอบตอบจกันใช่ไหม

งั้นเดี๋ยวจะพาไปดูห้องทำงานของท่านนายก
นายกอบตหนองละรอกที่จังหวัดระยอง
เขาบอกว่าเข้าไปแล้วต้องโต๊ะกระจายครับ

ไม่ได้ผมจะพาคุณไปนี่แหละน้องใบตอง เพราะว่าห้อง ไป
ทำงานของท่านนายกอบตนี้

แก่ครับ เล็กใหญ่ทุกไซส์มีหมด ไม่ไป
ประดับประดานะอันนี้เป็นของของปลอมนะตัวปลอมนะที่เห็นอยู่เนี่ย

แต่มันอยู่ภายในห้องทำงานของนายปราโมทจันทมิตร
นายกอบตหนองละรอกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ
นายปราโมทก็เปิดเผยว่าตุ๊กแก่ส่วนใหญ่พักพวกก็ซื้อมาฝาก
เนื่องจากโอกาสต่างทั้งวันเกิดงานปีใหม่แต่ทำไมต้องซื้อตุ๊กแก่มาฝาก

ตัวเขาบอกว่าเป็นเพราะชื่อเล่น ชื่อเล่นของท่านนายกแกชื่อว่าตุ๊กแก

ก็เลยซื้อตุ๊กแก่มาฝากไงชาวบ้านก็เรียกติดปากว่านายกตุ๊กแก่นายกตุ๊กแก่

แบบนี้แบบนี้แล้วแกบอกว่าก่อนหน้านี้เคยมีตุ๊กแก่ติดเต็มห้องทำงานร่วมร้อยตัวนะ
แต่ตอนนี้ทยอยเก็บออกไปแล้วเกรงใจ

เปิดมาทีอ้าวท่านนายก
เจอตุ๊กแกเต็มไปหมด เออ

เฮ้ย เขียวเนี่ยเหรอ เรืองแสงได้ด้วยเหรอ
ไม่ไปจริงอะค่ะ
แกบอกว่าบางส่วนเนี่ยลูกหลานพนักงานก็มาขอไป

ส่วนที่บ้านก่อนเนี่ยเคยเลี้ยงตุ๊กแกไว้หลายสิบตัวนะ

คือตุ๊กแกมันชอบมาอยู่เอาจริงท่านก็ไม่ได้เลี้ยงไปหรอก

แต่ก็น้อยลงแล้วเพราะคนในบ้านเขาก็กลัว
หลายคนบอกตรงว่ากลัวตุ๊กแก่
แต่ท่านนายกท่านนี้บอกไม่กลัว
ท่านนายกอบตหนองละลอกท่านยังกระซิบบอกว่า
ทำแบบนั้นอันนี้ก็ต้อง เข้าใจ เขานะค่ะเป็นความ ชอบส่วน

ดิฉันนะพูดไม่เป็นคำแล้วเนี่ย